ดูเรื่องราวของหญิงชาวปัตตานี
เขาต้องการจะเดินทางไปยังมาเลเซีย
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาถูกมอมยาแล้วก็รูดทรัพย

ข้าวของเงินทองหายไปเยอะแยะมากมายทีเดียวคุณผู้ชมนะฮะ
ไปดูที่ปัตตานีกันหน่อย
ไปที่จุดเกิดเหตุที่บริเวณหน้าหอนาฬิกา
เพราะว่าตรงนี้มีผู้หญิงคนนี้นางสาวอานิซะอายุสามสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นชาวปัตตานี
อยู่ในอาการมึนเบลองงและร้องไห้ด้วยความตกใจ
หลังมีกลุ่มวินรถจักรยานยนต์รับจ้างไปช่วยเหลือเอาไว้นะครับ
นางสาวอานีซะผู้เสียหายให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาเดินทางมาจากปัตตานี
ด้วยรถตู้เพื่อจะไปที่มาเลเซียทางด้านด่านประดังเบซา
โดยขึ้นรถตู้จากบขศปัตตานีแล้วก็กำลังจะนั่งรอรถ
ก็มีผู้หญิงมุสลิมวัยกลางคนคนหนึ่งอ้างว่าชื่อกนาเข้ามาคุย
แล้วก็เดินทางมากับรถตู้ด้วยกันตลอดเส้นทางก็มีการช่วยชวนกันคุยไปนั่นนี่กันไปนะครับ
พอมาถึงบขศหาดใหญ่หญิงที่ชื่อกนาเนี่ยบอกว่า
ถ้าจะไปประดังเบซาให้มาขึ้นรถที่บริเวณหน้าหอนาฬิกานะ
เพราะว่าใช้เวลาเดินทางเร็วกว่าเธอก็หลงเชื่อนั่งตุ๊กมาด้วยกันกับกนา
ระหว่างนั้นเนี่ยกนาทำทีเป็นขอชมนาฬิกาหน่อยสวยจังเลยขอดูหน่อยสิ
ก็จับมือไปก็ถอดแล้วยื่นให้เขาไปนะฮะแล้วก็ถอดแล้วก็กลับคืนมาให้
หลังจากนั้นเธอบอกว่าเธอไม่รู้สึกตัวอะไรอีกเลย
หลังจากที่ได้นาฬิกากลับมาจากผู้หญิงคนชื่อกนานะครับ
แล้วก็มาได้สติอีกครั้งหนึ่งตอนที่ตัวเธอไปอยู่หน้าหอนาฬิกาแล้ว
พบว่าในตัวเธอเนี่ยทองสามบาทหายไปเป็นสร้อยคอหนึ่งบาทสร้อยข้อมือหนึ่งบาท
และแหวนสองวงวงละห้าสิบสตางค์และก็รวมมูลค่าแล้วเนี่ยประมาณสักหกหมื่นบาทได้นะครับ
เบื้องต้นจากการสอบสวนข้อมูลต่างผู้ที่อ้างชื่อว่ากนาเนี่ย
เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วหลายครั้งชาวบ้านบอกนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงที่เดินทางมาจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
แล้วเลือกเหยื่อที่ใส่ของมีค่าติดตัวเยอะ
เอาเงินมาเยอะเอาทองมาเยอะอย่างนี้นะฮะ
ตำรวจก็จะมีการเร่งติดตามตัวดำเนินคดีต่อไป

ใครไม่เจอกับตัวคงไม่ทราบว่ามันเป็นยังไง